จังหวัดเจียงรายเจ้า

อยู่ในหุบเขาที่รายล้อมไปด้วยป่าอยู่ในความ

โดดเด่นของหมู่บ้านแห่งนี้คือ
เป็นหมู่บ้านที่ทำเมี่ยงค่ะ
ทำเมี่ยงเนี่ยแบบนี้มากว่า

ว่ากันว่าทำมาตั้งแต่รุ่นคุณทวดเลย

จนถึงปัจจุบันทำรายได้
รวมหลายสิบล้านบาท
ต่อปีนะคะให้กับคนในหมู่บ้าน

นี้สวยมากเลยคุณ ใช่ น่าจะเป็นโฮมสเตย์
บรรยากาศนี่คือแบบช่วงนี้น่าจะเย็น

มีต้นไม้ใหญ่มีความอุดมสมบูรณ์อย่าง

น้ำในลำห้วยก็ไหลตลอดทางตามธรรมชาติ
อันนี้คือเขากำลังทำเมี่ยงกันอยู่

เราสัมผัสบรรยากาศเย็นกันไปแล้วเนาะ
กลางวันค่ะเก็บใบเมี่ยงกันหน่อยนะคะ
แล้วก็เอามานึ่งนี่มัดแบบนี้เอามานึ่ง

คืออันนี้เป็นวิถีชุมชนวิถีชีวิต
ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้ว
บอกเลยว่าเมี่ยงของที่นี่นะทำขายเท่าไหร่ก็ไม่พอ

นักท่องเที่ยวที่ชอบธรรมชาตินะคะ

การันตีด้วยรางวัลทั้งในประเทศและก็ในอาเซียนมาแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็ด้วยที่ผืนป่าเขามีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ

บางคนก็ว่าน่ารักบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะ
แล้วคือภาคเหนือคนภาคเหนือเขาเรียกตัวตัวนี้ว่าจักกิ้มน้ำ

นี่ก็จะเห็นชาวบ้านเขาแบบมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
คือป่ามันอุดมสมบูรณ์มากไงคุณสัตว์เขาก็มาอยู่กันเยอะนะคะ
เนี่ยคุณดูสภาพผืนป่าธรรมชาติหมอกสวยงามขนาดนี้